เป็นงานใหญ่สำหรับเกษตรอินทรีย์ที่จะนำเสนอ

และการพัฒนาธุรกิจเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทย

และงานแบบนี้จัดขึ้นต่อเนื่องแล้ว
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับอาเซียนเลยนะครับ
ดังนั้นพูดคุยกับบุคคลที่จะมาคุยกับเราในรายการ
คุณธิติมางามทวีรัฐผู้มนวยการ

วันนี้ขอบคุณเลยที่มาบอกต่องานดีกันนะครับ
กันหน่อยว่างานที่กำลังจะจัดขึ้นนี้

ก่อนหน้านี้เราอาจจะคุ้นชื่อว่าเป็นอีกงานหนึ่งใช่ไหมครับ?

ซึ่งเขามีการจัดในทั่วทุกภูมิภาคของโลกเจ็ดประเทศนะคะ
เยอรมัน อเมริกา บราซิล ญี่ปุ่น อินเดีย หลายๆ จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
เขาก็เล็งเห็นว่าไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพ
ในเรื่องของการผลิตและการค้า ออร์แกนิก สินค้าออร์แกนิกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ซึ่งเป็นแบรนด์ของการจัดระดับโลกออร์แกนิกระดับโลก
เราก็เลยยกระดับการจัดงาน แล้วก็เปลี่ยนชื่องานขึ้นมา
โอ้โหเท่ากับงานนี้ก็งานระดับโลกนะ
กำลังจะจัดขึ้นในเมืองไทยของเรานะฮะ
ทีนี้ล่ะครับถามเรื่องของที่มาของงานเพราะว่าจัดมาอย่างต่อเนื่อง
เรามีที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในเนี่ยรับผิดชอบงานเอ่อเรื่องอินทรีย์มา ครับ
เป็นปีที่ประมาณปีที่ สาม ปีที่ สี่ นะคะซึ่งเอ่อเรามีหน้าที่ในการขยายตลาด ครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็ทำเรื่องขยายตลาด
แต่ว่าขยายตลาดภายใต้ขยายตลาดเนี่ยเราก็มียุทธศาสตร์ทั้งขยายตลาดสร้างการรับรู้
ผลักดันมาตรฐานยกระดับ ยกยกระดับมาตรฐานสินค้าอินทรีย์ของเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มาขยายตลาด
สร้างองค์ความรู้นะคะมีการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของอินทรีย์ให้ ขยายตัวเพิ่มขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการจัดงานอย่างต่อเนื่องแล้วเราก็มีแฟนพันธุ์แท้ ที่จะ ที่จะสนใจเรื่องอินทรีย์มาโดยตลอดนะคะครับ ครับ
นอกจากแฟนพันธ์แท้เดิมแล้วผมเชื่อว่าโอ้โหจะมีแฟนพันธ์แท้ใหม่ๆมางานกันอีกเยอะเลยนะครับ
ก็งานจัดขึ้น สิบสองถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ ไฮไลท์ของงานเลยฮะโอ้โหวันนี้เรามีส่วนหนึ่งที่มาโชว์อยู่
แต่นี่บอกว่าเป็นเพียงส่วนน้อยนี่เท่านั้นเองเพราะว่างานครั้งนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ดังนั้นเรียนถามท่านผู้มนวยการครับว่าไฮไลท์ของงานตัวอย่างก็ได้ฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
ไฮไลท์ของงานเนี่ยเอ่อเราแบ่งออกเป็นหลายส่วน นะคะเอ่อส่วนใหญ่ส่วนส่วนหลักคือการจัดงานแสดงสินค้าและเจรจาธุรกิจ นะ ครับ ครับครับ
สินค้าของของเราเนี่ยมีหลากหลายนะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งเอ่ออันนี้ก็คือพวกเอ่อเสริมเสริมสุขภาพทั้งหลาย นะคะ เอ่อมีมะพร้าวมีอะไรต่างๆ อือฮึ ครับอือฮึ
เรียนน้ำกะทิเนี่ยมังคุดร้อยเปอร์เซ็นต์
นอกจากนี้เราก็จะเจอพืชผัก พืชผักผลไม้ที่เป็นอินทรีย์ ที่ทุกคนแบบปรารถนาที่จะบำรุงสุขภาพ ครับ โอ้โห

อินทรีย์นะคะ พืชผักผลไม้ เอ่อ ผลิตภัณฑ์เสริมความงามบำรุง สุขภาพ ผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง นะคะ เอ่อ ผลิตภัณฑ์รักโลกเอ่อ ภาชนะต่างๆ ครับอือฮึ ครับอือฮึ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการสัมมนาทางวิชาการ

ค่ะสัมมนาทางวิชาการ symposium เนี่ยเราก็จะมีการพูดถึงศักยภาพของประเทศไทยในการที่จะเป็นศูนย์กลางอินทรีย์ของอาเซียน

แล้วก็จะมีสัมมนาย่อยอีกมี เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปก็คือมีการมาสาธิตทำเอ่ออะไรต่างๆ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นออร์แกนิก ครับ อืม ครับ
เช่นแชมพูสระผมครีมทามืออะไรต่าง
แล้วก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาเล่าประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะอือฮึ ครับ
มีเวิร์กช็อปมีสัมมนาวิชาการมีคลินิกให้คำปรึกษา มีการ ครับ
ที่สำคัญคือมีการเจรจาธุรกิจ
มันเป็นการเปิดเจรจาธุรกิจ

คือวันที่ สิบสอง สิบสาม ช่วงครึ่งวันเช้า
โมงถึงเที่ยงครึ่งเนี่ยเปิดเจรจาธุรกิจ

ใช่เพื่อขยายตลาดออร์แกนิคให้กว้างขวางขึ้น
เพราะเราจัดร่วมกับต่างชาติ
เราก็จะมีผู้ซื้อจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้น

เรื่องของการถ่ายทอดความรู้จับคู่ธุรกิจสำคัญ
เหนือจากการเอาผลิตภัณฑ์มาตั้งวางจำหน่ายในงานนะฮะ
ดังนั้นอยากให้ท่านผอเชิญชวนกันหน่อยฮะ
ประชาชนที่ฟังอยู่อยากจะไป

ก็เราจะจัดขึ้นวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ครับ

แล้ววันวันที่หนึ่งวันแรกและวันที่สองของการจัดงาน
ช่วงครึ่งวันเช้าเราเปิดเจรจาธุรกิจ
แต่เราจะเริ่มขายหลังจากเจรจาธุรกิจแล้ว นะคะ อืม

ก็นี่แหละฮะไปร่วมงานกันได้นะครับ

แล้วก็สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ
นะครับงานดีแบบนี้ห้ามพลาด
ขออนุญาตย้ำกันอีกสักครั้งนะฮะ สิบสองถึงสิบห้า

กองส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรหนึ่งกรมการค้าภายใน

เดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อฮะ